อยากพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อยุธยากันก่อน
เชื่อว่าหลายคนถ้าติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีก็น่าจะได้เห็นข่าวนี้แล้ว
บางคนเห็นจากในเฟซบุ๊กแล้วด้วยซ้ำ
คือเพื่อนบ้านกันเนี่ยค่ะภาพกล้องวงจรปิดเห็นชัดเลยนะคะ
คือคุณผู้ชมลองดูทางซ้ายนะคะทางซ้ายเนี่ยจะเป็นบ้านบ้านหลังหนึ่ง
เขาบอกว่าเป็นบ้านของนายจ้างคนก่อเหตุนะ
ส่วนทางขวาที่เห็นมีผู้ชายเสื้อสีขาวเหมือนยืนรดน้ำต้นไม้อยู่
นั่นคือผู้ตาย คือเพื่อนบ้านอะ ถอยรถออกมาจากบ้าน อืม
ตอนแรกหลายคนดูคลิปก็เออก็คงถอยรถแล้วก็คงจะขับออกไปตามปกติ
เพราะถนนก็กว้าง ไม่ได้ มีรถจอดขวางหน้าบ้านอะไร กว้าง มาก
ใช่ค่ะจะมีก็เห็นราวตากผ้าของบ้านผู้ตายที่เลื่อนมาอยู่ที่หน้าบ้าน
แต่ก็ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคอะไรกับการถอยรถ
คุณผู้ชมดูนะ เขาค่อยค่อยถอยรถออกมา ตีวงกว้างเหมือนกันค่ะ
ถอยออกมาเสร็จปุ๊บ หลายคนก็เข้าใจว่าเออก็เดี๋ยวก็คงเดินหน้าแล้วก็ออกจากหมู่บ้านไป
คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ต่อจากนี้นะคะ

คือพุ่งชนไปแบบเต็มเต็มเลยอะ คือถอยมาตั้งลำ
เพื่อจะพุ่งชน เพื่อให้เนี่ยดูจังหวะการหักพวงมาลัยและดูองศาของรถกับคนตายอะค่ะ
แล้วชนเนี่ยไม่ได้แค่ชนแล้วหยุดนะคะคุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงเบรก

ลากร่างคนตายไปไกลห้าเมตร
แล้วตัวเองก็ขับรถหลบหนีไปเลย
ซึ่งก็คือทับร่างเข้าไปอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ

ทะเบียนคอรคังททหารหกห้าหกสี่กรุงเทพมหานคร
ต้องบอกกันว่ารถคันนี้ไม่ใช่รถของผู้ก่อเหตุนะ

รถคันนี้ถอยออกมาจากบ้านฝั่งตรงข้ามใช่ไหมคะ
แล้วก็ถอยออกมาแล้วก็พุ่งชนกับผู้ชายใส่เสื้อสีขาว
ผู้ชายคนนั้นเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
ตรวจสอบเบื้องต้นอาการคือสมองบวมเลือดไหล
ขามีบาดแผลชะกันฉีกขาดจนถึงกระดูก
สันนิษฐานว่าเสียชีวิตจากศีรษะถูกกระแทกอย่างแรงนะคะ
ในอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นท่ามกลางสายตาของเด็กสองคน
แล้วก็ตายายของเด็กอีกสองคนที่นั่งอยู่ในรถค่ะ
อย่างที่บอกว่ารถคันนี้ไม่ใช่ของคนก่อเหตุค่ะ
คนก่อเหตุเป็นเพื่อนบ้านที่หลังบ้านเนี่ยอยู่ติดกันกับผู้ตาย
ส่วนฝั่งบ้านตรงข้ามเนี่ยเขาว่าจ้างให้เพื่อนบ้านคนนี้มาขับรถให้หน่อย
พาลูกเขาไปส่งที่สนามฟุตบอล
เพื่อนบ้านก็เดินมาที่บ้านฝั่งตรงข้ามเดินขึ้นไปที่รถ
เอาเด็กขึ้นรถเอาตายายเด็กขึ้นรถแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านเกิดเหตุนะคะ
ลักษณะของบ้านเนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์สามชั้น
ได้ไปเจอกับพี่เขยของผู้ตายเขาก็บอกว่า
ผู้ตายเนี่ยชื่อว่านายสุพรรณญาติบันทุงอายุห้าสิบห้าปี
เป็นนายช่างโยธากรมทางหลวงชนบท
สอบถามเพื่อนบ้านระแวกใกล้เคียงก็บอกว่า
คนก่อเหตุชื่อภัยบูลภัยบูลสั่งสารเป็นเพื่อนบ้านกัน

น่าจะทะเลาะกันเรื่องราวตากผ้าที่ตากอยู่หน้าบ้านนั่นน่ะ

ก็ไม่รู้ว่าไอ้ราวตากผ้านี้มันไปล้ำหรือเปล่า

สองคนนี้เขาทะเลาะกันไหม
แต่ถ้าเป็นแค่เรื่องราวตากผ้าจริงมันเกินไปไหม
ถึงขั้นต้องขับรถพุ่งชนจนตายกันขนาดนั้นน่ะ
ทีนี้ ภรรยาผู้ตายนางปานกมลรัศมีก็บอกว่า
ก็เห็นหน้าค่าตาเพื่อนบ้านก็คือนายภัยบูลมาอยู่แล้วอะ

รู้มาแหละว่าเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ฉุนเฉียว
แต่ไม่เคยเห็นทะเลาะกับสามีเลยนะ
คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเพราะว่าเคยช่วยเหลือกันซะด้วยซ้ำ

ก็เพิ่งจะเอาของไปสวัสดีปีใหม่กันเอง
ไม่รู้เลยว่าสาเหตุจริงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เรื่องลาวตากผ้าที่ไปล้ำหน้าบ้านก็ไม่แน่ใจ
หรือความขัดแย้งจากการที่เคยทำงานเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านด้วยกันมาก่อน

ถ้าดูตามคลิปเหมือนเขาจะคุยอะไรกัน
อันนี้ไม่ทราบเนอะว่ามีทะเลาะหรือปากเสียงกันไหม
อันนี้ไม่ทราบจริงเพราะว่าตัวเองอยู่ภายในบ้าน
แต่ถามว่าตัวเรากับข้างบ้านไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน
ก็เพิ่งพาอาศัยเพราะว่าอย่างภรรยากับลูกเขาก็คุยกันดี
ก็มีการสวัสดีปีใหม่กันโดยปกติ
ปีนี้เราก็ยังสวัสดีปีใหม่เขาตามปกติเช่นกัน
คือกับพี่ผู้ชายเราจะไม่ค่อยได้คุยกับเขา
เนื่องจากอาชีพของเขาคือขับรถรับจ้างก็คือขับวินมอเตอร์ไซค์
กลับเป็นลูกจ้างฝั่งบ้านตรงข้าม
ก็คืองานของเขาก็คือจะเป็นแค่พนักงานขับรถ

โดยนิสัยของเขาอันนี้ตอบไม่ได้จริงว่าเขาเป็นคนยังไง
แต่เท่าที่ดูจากเหตุการณ์ครั้งก่อนที่เขาเคยมีปัญหากับคนที่มาจอดรถข้างบ้าน
ฝั่งทางนู้นน่ะนะคะเขาก็ไปทะเลาะแล้วก็ คนที่ทะเลาะด้วยเขาก็มาปิดป้าย
เหมือนปิดเอากระดาษมาปิดด่าเหมือนคือทะเลาะกันนั่นแหละนะคะ
ก็คือข้อความนี้ไม่รู้จริงว่าเขาเขียนด่าว่าอะไร
แต่ก็คือรู้ว่าโดยนิสัยเขาเป็นอย่างนั้น
ทีนี้ผู้ก่อเหตุนายไพบูลย์เนี่ยนะคะหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยเขารับผิดชอบต่อหน้าที่เขาด้วยนะ
ก็คือขับรถคันนั้นที่เพิ่งจะขับชนผู้ตายไป
ไปจอดเนี่ยคันนี้ค่ะไปจอดอยู่ที่สนามฟุตบอลก็คือไปส่งตายายแล้วก็หลานตามที่ได้รับว่าจ้างมา ค่ะ
ภาพรถนะคะ กันชนหน้าหลุดล้อหน้ายางแตกหมดเลยค่ะพอเอารถมาจอดถึงที่ปุ๊บตัวเขาก็ลงจากรถแล้วก็ไปเรียกมอเตอร์ไซค์หนีไปเลย

ใช่ค่ะ ทีมข่าวเราก็ไปสำรวจเส้นทางตั้งแต่จุดเกิดเหตุไล่ไปเลยนะคะ
เขาบอกว่าถนนหน้าบ้านเนี่ยอย่างที่เราเห็นภาพกันนะคุณผู้ชม
มันเป็นสองเลนกว้างที่รถสามารถขับสวนกันได้สบาย
ใช่ค่ะมันไม่น่าจะใช่ปัญหาว่าเอ๊ะขับรถออกมาไม่ได้
มีอะไรขวางหน้าบ้านแล้วโกรธกันทะเลาะกันอะไรแบบนี้ไง
คือความกว้างมัน ห้าหก เมตร คือมันค่อนข้างสะดวกมากนะคะ
แล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยเราก็เห็นแหละว่ามีราวตากผ้าของฝั่งผู้ตายอะ
อยู่ที่หน้าบ้านใช่ไหมแต่มันก็อย่างที่คุณเขมมาสอนบอกอะค่ะ
มันไม่ได้ล้ำมากถึงขั้นว่ามันจะกีดขวางเส้นทาง
ก็เลยไม่รู้ว่ากับอีแค่ราวตากผ้าเนี่ย
มันจะทำให้เป็นชนวนในการก่อเหตุรุนแรงขนาดนี้จริงเหรอ
ทีนี้พอไปดูเส้นทางที่ผู้ก่อเหตุขับรถหลบหนีไป
หลังจากชนแล้วก็ลากร่างผู้ตายไปห้าเมตร
ขับตรงต่อไปบริเวณทางออกหน้าหมู่บ้าน
เลี้ยวขวาวิ่งไปตามเส้นทาง
แล้วก็ค่อยมาจอดที่สนามฟุตบอลย่าเทียม
ระยะทางเนี่ยสามกิโลเมตรนิดประมาณสัก สามจุดสี่ กิโลเมตรได้
สภาพรถก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
กันชนหน้าหลุดไฟหน้าขวาแตกยางล้อรถด้านซ้ายทั้งหน้าและหลังแตกทั้งสองล้อ
ก็คือบดมาเรื่อยเลยจนถึงสนามฟุตบอลสามกิโลเมตรกว่าเนี่ยค่ะ
ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในรถขณะเกิดเหตุพูดไม่ออกเลย
คือตกใจอะเออคือไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องถูกเชิญตัวไปสอบปากคำก่อนนะคะ
แล้วตอนนี้ตำรวจก็จะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำด้วย ค่ะ
ทีนี้ค่ะมีการตั้งข้อสังเกตถึงสาเหตุในการก่อเหตุแค่สองเรื่อง
มันก็เป็นเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่
เรื่องแรกคือปัญหาราวตากผ้าที่ล้ำออกมา
เรื่องที่สองก็คือตัวผู้ตายกับผู้ก่อเหตุ
เขาเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านด้วยกันทั้งคู่
ไม่รู้ว่าไปทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นสองเรื่องนี้จริงมันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องใหญ่ถึงขั้น
ตั้งใจขับรถพุ่งไปชนกันขนาดนี้
ซึ่งทางครอบครัวของฝั่งผู้ก่อเหตุ
ก็ถูกตำรวจเชิญตัวไปที่โรงพักนะคะ
ทางครอบครัวให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเราบอกว่า
มันไม่น่าจะใช่ไอ้สองสาเหตุนี้หรอก
เรื่องราวตากผ้าเรื่องของการเป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน
หมู่บ้านกรุงศรีซิตี้ที่อยู่ด้วยกัน

ภรรยาของคนก่อเหตุบอกว่า
เมื่อคืนก่อนเกิดเหตุไม่ได้อยู่บ้านค่ะ ค่ะ
แต่ตัวเองก็ไม่ค่อยได้คุยกับสามีอยู่แล้ว

ต่างคนต่างอยู่ไม่รู้จริงว่าเกิดอะไรขึ้น

และสามีก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรที่จะต้องกินยา
ก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ภรรยาบอกว่ารอฟังจากปากเจ้าตัวเองก็แล้วกัน
ตอนนี้ทางครอบครัวบอกว่าเครียดมากนะคะ

ภรรยาบอกว่าก็กลัวเหมือนกันนะ
ว่าสังคมจะไปตัดสินเธอตัดสินลูกสาว
ว่าแบบโอ้โหทำไมสามีโหดเยี่ยมแบบนี้
ทำไมพ่อถึงโหดเยี่ยมขนาดนี้

ตัวภรรยากับตัวลูกสาวไม่เกี่ยวเธอบอกแบบนี้นะคะเธอยืนยันว่าจะไปร่วมงานศพผู้เสียชีวิตเพราะว่าก็
เพื่อนบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงกันเธอบอกเลยว่ามอบตัวเถอะฝากบอกกับนักข่าวมาเลยฝากบอกสามีอะภรรยาฝากบอกว่าสามีมอบตัวเถอะแล้วไปสู้ตามกฎหมาย
ยังคิดไม่ตกเลยว่าจะยังไงดี
สามีก่อเหตุแล้วหนีไป
นี่นะคะเนี่ยค่ะคนที่ขับรถไปชน

ภรรยากับลูกบอกว่ายังไม่กล้าจะกลับไปนอนที่บ้านเลย

ก็อาจจะต้องพาลูกสาวไปนอนบ้านพักข้าราชการ

สำหรับการติดตามตัวนายภัยบูลคนก่อเหตุล่าสุดเนี่ยนะคะ
ก็ชุดสืบสวนเขาได้เบาะแสมาว่านายภัยบูลเนี่ยนะ
เปิดปิดโทรศัพท์สลับกันไปมา
แล้วตอนนี้คือเดินทางลงไปทางภาคใต้

ก็พยายามเกลี้ยกล่อมนายภัยบูลบอกว่าให้มอบตัวเถอะลูก
หลังจากนั้นก็ติดต่อนายภัยบูลไม่ได้อีกเลย

ต่อเนี่ยเป็นผู้ฝึกสอนฟุตบอลที่สนามฟุตบอลที่คนร้ายเอารถไปจอดเนี่ยค่ะ
เพราะว่าเด็กนักเรียนที่จะมาเรียนเป็นลูกศิษย์ของเขา

เห็นรถคันนี้จอดแบบผิดสังเกตอยู่หน้าสนามบอล

แบบผิดสังเกตก็เลยเดินออกไปดู
แล้วก็เห็นคุณตาคุณยายหลานชายหลานสาวสี่คน
ยืนอยู่ข้างรถด้วยอาการตกใจสุดขีด
ก็เลยรีบเข้าไปถามเพราะว่าน้องผู้ชายวัยแปดขวบ

ต่อก็เลยไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามคลิป
แล้วคุณตาคุณยายก็เล่าอีกว่านายภัยบูลผู้ก่อเหตุอะ
ยกมือไหว้ขอโทษคุณตาคุณยายด้วยนะ
แล้วก็วิ่งลงจากรถไปเรียกมอเตอร์ไซค์แล้วก็หนีไปเลย
คุณตาเองแกก็ยังตกใจอยู่อะค่ะ
ก็เลยขอให้โค้ชต่อช่วยขับรถเข้ามายังสนามฟุตบอลให้หน่อย
แล้วก็พอโค้ชต่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว
ก็เลยตัดสินใจพาทั้งสี่คนไปแจ้งความเลย
ก็ไปเจอคุณตาคุณยาย แล้วก็ลูกศิษย์ผม แล้วก็พี่สาว

ใช่แล้วก็เด็กผู้หญิงร้องไห้มากสั่นเคลือ

ก็เลยบอกคุณตาคุณยายเข้ามานั่งก่อนครับ

แกก็บอกว่าเนี่ยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
ผมก็ฟังนะว่ารถชนคนแต่แกไม่ได้เป็นคนขับ
ผมก็บอกว่าคุณตาไม่เป็นไรถ้าคุณตาไม่ได้ไม่ได้ชน เดี๋ยวคุณตาไปแจ้งความกับ

งั้นแปลว่าตอนนั้นเราเข้าใจว่าคุณตาขับหรือเปล่าด้วย
ใช่ครับแต่แต่เล่าให้ฟังเราก็ไม่ไม่เห็นนะนะเราก็เท่า
เท่าที่ผมเห็นผมก็บอกว่ามันได้แค่นี้
คุณตาบอกว่าเขามาจอดตรง ที่ทิ้งแกนะ
แล้วเขาบอกว่าคุณตาผมขอโทษแล้วเขาก็โบกมอเตอร์ไซค์วินไปเลย

คุณตาก็โดยที่จะเอาหลานมาเรียนฟุตบอลแล้วมันใกล้แค่ไม่กี่ร้อยเมตร
แกก็เลยขับรถเข้ามาเข้า
แล้วผมก็เห็นว่ามันผิดสังเกต ผมก็เลยว่าออกไปดู
อ๋องั้นแปลว่าไม่ใช่คนร้ายขับเข้ามาจอด
ไม่ใช่ครับเป็นคุณตาครับแล้วก็คุณยายนั่งมาด้วย
แล้วก็มีหลานสองคนมาด้วย
คือตอนนี้ยังไม่มีใครทราบสาเหตุจริง
ว่าตกลงแล้วมันเรื่องราวตากผ้า
ปัญหาความเป็นเพื่อนบ้านกันที่สะสมมานาน
ปัญหาจากการเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านกรุงศรีซิตี้
หรืออะไรกันแน่ที่ทำให้นายภัยบูลตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้
ทีนี้ทีมข่าวผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเขาบอกว่า

ก่อนที่นายภัยบูลจะขับรถพุ่งชนเนี่ย
เขาพูดขึ้นมาว่าถ้าไม่หลบชนตาย
ก็ต้องรอให้นายภัยบูลมามอบตัว

ใช่ค่ะคือตำรวจบอกว่ายังบอกไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไร
ก็ต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มด้วย
เป็นความประมาทเป็นอุบัติเหตุ
ว่าเป็นความจงใจขับพุ่งไปชน